ถ้าพูดถึงจังหวัดลบบุรีจะนึกถึงสัตว์อะไร

อีกัวน่า ตอนนี้ท่านผู้ว่าลพบุรีสั่งแล้ว ปศุสัตว์ เฮ้ยทำไม

มีอีโกน่ากี่ตัวในจังหวัดเนี่ย
โดยเฉพาะเนี่ยในสองตะบนของนิคมพัฒนาเนี่ย

โอ้โหมันมีเยอะเลยล่ะน้ำแข็งเอ้ยตอนนี้
เอาจริงทั้งตัวขนาดและสีเหมือนกับที่มีที่ไทยรัฐอยู่ตรงโรงไม้เลยวันนั้น

เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินไปเยี่ยมมัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดกระแสขึ้นมาว่า
นักศึกษาปริญญาโทนะครับที่เข้าไปทำงานวิจัยในชุมชนเขาพญาแร้ง
บ้านห้วยบงอำเภอพัฒนานิคมนะฮะ

คือเขาบอกว่ามีอีโกน่านะฮะกระจายอยู่ในพื้นที่นะครับ
เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดกินพืชผลนะครับของชาวบ้านนะฮะ
นี่แหละครับสอบถามไปที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รวบ
ผู้ใหญ่รวบนะครับผู้ใหญ่รวบไขหวัดนะ
เนี่ยบ้านห้วยบงเล่าบอกว่าที่มีอีโกน่านะครับอาศัยอยู่นะครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะมีใครมาปล่อยแล้วมันแพร่พันกระจายเต็มพื้นที่แล้ว
นะครับแต่อีโกน่าก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับชาวบ้านนะครับ
มีเพียงส่วนน้อยที่เข้าไปกัดกินไอ้พืชสวนครัว
คุณหมอบ้างคุณหมอโอลานณวานุษย์นะครับประสุทธิ์อำเภอพัฒนานิคม
ก็บอกว่าอีโกน่าเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ
ไม่ได้นำพาเชื้อโรคไม่มีการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปยังสัตว์เลี้ยงของประชาชน
อีกวาน่านะครับเป็นเพียงสัตว์กินพืชนะครับที่หากินบนต้นไม้นะฮะ
ไม่เคยมีชาวบ้านนะครับมาร้องเรียนว่าอีโกน่าเนี่ยมากินพืชเลยนะครับ
ขณะที่คุณลุงบุญมาเสาโชธเกษตรกรในพื้นที่บอกว่า
เขาเนี่ยเห็นอีโกน่ามาเป็นสิบปีแล้วนะนะครับสิบปีแล้วนะนะครับ
แล้วก็ก่อปัญหาไหมก่อปัญหาไหมไม่ก่อนะครับมีเชื้อโรคไหมไม่มี
นี่คุณลุงยิ้มแป้นเลยเล่าให้ฟังถ้าจะมีก็มีเพียงตัวเงินตัวทองและงูเหลือมเท่านั้นแหละนะครับ
มันชอบเข้ามากินเป็ดอ้าวนี่เดือดร้อนจากตัวเงินตัวทองมากกว่าอีก
อย่างไรก็ตามท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าก็มอบหมายให้ทางประสุทธิ์นะครับ
ประสุทธิ์นะครับลบบุรีเนี่ยไปดูที่สองตำบลของพัฒนานิคมเนี่ยนะนะครับ
ควบคุมปริมาณนะครับไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชาวบ้านครับ
ไม่งั้นมันจะต้องต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอะเปลี่ยนเป็นจากเมืองลิงมาเป็นเมืองอี กัวน่าอย่างเงี้ยเหรอ เออ เอาพี่เบิร์ด เมืองอีโกน่าอย่างนี้เหรอ เออฮะ